สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
ครับคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ
ที่ ไลน์ แอดไทยรัฐทีวีอยากบอกอะไรกับเรานะครับ
ส่งมาได้เลยนะครับ บอกหน่อยได้ไหม
มันไส้มันใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ใกล้สิ้นเดือนแล้ว
จะไปไหนจะทำอะไรกันบ้างนะคะบางคนอาจจะมีแพลนไปเที่ยว
บางคนอาจจะแค่ไปทานข้าวหรือจะเก็บเงินเอาไว้ไปลงทุนอะไรหรือเปล่า
ว่ากันมาส่งกันเข้ามาคุยกันทางไลน์หน้าจอตลอดทั้งรายการของเรา
สามโมงครึ่งถึงสี่โมงสิบห้านาทีค่ะ เรารอจะอ่านอยู่นะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

หลอนจนคลั่งหนุ่มรัวปืนเป็นชุดไม่ยั้งใส่คนกลางร้านชำ
หนุ่มส่งพัสดุหัวจะปวดเจอลูกเถียงสนั่น
ปลากล่องพัสดุใส่ฉุนของไม่ตรงปกเฮ้ยทำแบบนี้ก็ได้เหรอ

คือไปเต้นชนกันในงานบุญแล้วก็เกิดเรื่องเลยเถิดถึงขั้น
ยกพวกมารุมที่บ้านเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว

ฉลองกับพวกเราหน่อยส่ง ข้อความไลน์มาพูดคุยกันมาแล้ว

ทำเป็นเล่นไปไม่ได้ส่งมาแค่หน้าจอนะ
นี่ในมือถือผมส่งมาแล้ว ครับ
หัวคุณนะไลน์มาหาผมแล้วเนี่ย

คุณชนะช่วยบอกเมียผมทีบอกคุณชิสาที ว่า
วันนี้วันเกิดเมียผมให้รีบกลับบ้านมีของขวัญเตรียมไว้ให้
ทำไมไม่ไปบอกเองไลน์มาบอกผมใหม่ก็ไม่รู้เนี่ย
จะบอกว่าของขวัญเนี่ยได้ทุกวันอยู่แล้วคุณ
บางทีเป็นดอกไม้บ้างเป็นของขวัญบ้าง
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะก็ขอให้สิ่งดีที่คุณผู้ชมอวยพรมา
กลับคืนสู่ทุกท่านเหมือนกันและเราก็จะทำหน้าที่ในการ
อ่านข่าวให้คุณผู้ชมอย่างเต็มที่เลยค่ะ
มาเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่สลดใจจริง
คือมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งหลอนฮะแล้วก็คลั่งด้วย
เอาปืนมาไล่ยิงคนที่เขากำลังนั่งดื่มอยู่ที่หน้าร้านขายของชำ
งานนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
คุณเห็นไหมเป็นเหตุอุกอาจมากเลยครับคุณจูด้งคุณชิสา ใช่ครับ
กลุ่มผู้เสียชีวิตเขากำลังนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่
อยู่มีผู้ชายคนหนึ่งมาถึงก็ชักปืนมากึกกักกึกกักกึกกักขึ้นลำแล้วก็ยิงเลยครับ
ยิงแบบเป็นชุดเลยนะคุณผู้ชมนะ รัวเลยค่ะ

ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ เสียชีวิตสองรายนะก็คือนายนิพนธ์ยิ้มแย้มหรือว่าพลอายุห้าสิบหกปี ส่วนอีกคนก็คือนายวิชาญธนูแก้วหรือว่าอู๊ดอายุห้าสิบห้าปี
แล้วนอกจากนี้ยังมีผู้ที่บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายด้วยนะครับ

สอบถามนะครับแล้วก็ไปดูที่เกิดเหตุกันหน่อย
ของวันนั้นนะฮะวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมผู้ก่อเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มเบียร์อยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
หน้าร้านขายของชำนั่นแหละใช่ค่ะ
กลุ่มของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้
สักพักอยู่คนนั้นที่มาคนเดียวอะ
ชักปืนออกมายิงใส่กลุ่มคนที่นั่งดื่มเบียร์อยู่ตรงนี้
จนมีผู้เสียชีวิตอย่างที่ผมบอกไปครับ
ใช่ค่ะคือเขาพกอาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมอมอมานะ
ส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายสุภกรเจริญงามทรัพย์
หรือก้านก้านอายุสามสิบแปดปี
พอก่อเหตุแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ยค่ะ
นี่คืออีกภาพหนึ่งที่น่ากลัวมากเพราะผู้เสียชีวิตเขาหนีออกมา
ใช่แล้วพยายามคลานเพื่อเอาชีวิตรอด
แต่คนที่เขาเนี่ยเป็นมือปืนเขาคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วขับมา
แล้วยิงซ้ำตรงนี้เลย
สลดจริงค่ะแล้วสาเหตุทำไมในก้านทำแบบนี้
ไปถามแม่ของนายก้านครับแม่เนี่ยบอกเลยว่านายก้าน
มีอาการป่วยทางจิตมานานกว่าสิบปีแล้วนะ
เคยพาไปรักษาแต่ว่าในก้านก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือคุณจูด้ง
ใช่ครับแล้วสุดท้ายนี้นะฮะนายก้านยอมมอบตัวแล้วนะครับ
หลังจากที่จบหลบหนีไปที่บ้านของแฟนสาว
ให้มอบตัว เพราะว่าถ้าเกิดไม่มอบตัว ค่ะ
เขาต้องเด็ดขาดแล้วนะคุณตำรวจ ใช่ต้องจับตายไหมต้องแบบนั้นอะ
เพราะไม่แน่เขาอาจจะเตรียมไปก่อเหตุเพิ่มเติมอีกไง ใช่ ค่ะ
นี่ฮะ ก็มีการมอบตัวแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็ไปหลบที่บ้านแฟนแล้วก็นี่นะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบสามกิโลเมตร
ตำรวจสภบ้านบึงก็ควบคุมตัวขณะนี้ญาติเนี่ยก็นำอาหารมาเยี่ยม
ปืนที่ใช้ก่อเหตุคุณจูด้ง อืม หลักฐานมาแบบนี้
คุมตัวมาคุยใช่ไหมคะใช่ครับอ่าแต่คุยไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก
จนกระทั่งช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมในก้านเริ่มมีสติแล้วค่ะ
ตำรวจเลยนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแน่นอนล่ะค่ะคุณ
ประชาชนชาวบ้านกรูกันมารุมประชาธรรมเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะญาติของผู้เสียชีวิตโอ้โหนี่นี่คือลูกเฮ้ย
ลูกของผู้เสียชีวิตเขายอมไม่ได้ โกรธสิอยู่ดี
เรียกว่าผู้ก่อเหตุก็น่วมแล้วครับในช่วงนั้นต้องยกเลิกนะ ทำต่อไม่ได้แล้วค่ะ
ยกเลิกแผนการทำแผนไปเลยนะครับ นายก้านนะ ค่ะ
ก็ยอมรับว่าเพิ่งซื้อปืนมาได้แค่สี่วันเองโอ้โหส่วนไอ้สาเหตุทำไมถึงทำอย่างนั้น
เขาบอกว่าเครียดสะสมและเคยถูกกลุ่มผู้ตายตักเตือนเรื่องของนิสัยส่วนตัว
แล้วเคยถูกตบหน้าแล้วเขายังบอกอีกว่าก่อนลงมือเนี่ยตัวเขานะ
เขาบอกว่ายกมือไหว้ผู้ตายแล้วนะก่อนที่จะรัวหมัดใส่
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวจริง
จะยกมือไหว้ขอขมาขอโทษขออนุญาตเพื่อจะยิงมันก็ไม่ใช่อะ
แล้วรัวยิงเป็นชุดเลยครับเบื้องต้นนะครับตำรวจตั้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไต่ตองไว้ก่อน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ข้อหาว่ากันไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องทางจิตถูกไหม
ที่ผู้ที่มีปัญหาต้องรับการรักษาจริงจริงใช่ครับนะคะอันนี้ก็ต้องฝากญาติญาตินะคะ
ช่วยดูแลใครที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ส่วนเรื่องนี้เล่นเอาหัวจะปวดเหมือนกันนะคะคุณชนะคุณโจด้ง
คือหนุ่มส่งพัสดุเนี่ยเขาเอาของไปส่งให้กับคุณลุง
คุณลุงก็รับมาแต่คุณลุงบอกขอแกะดูก่อนได้ไหม
ส่งมาเนี่ยตรงปกหรือเปล่ายังไม่จ่ายเงินนะ
แล้วมันได้เหรอแบบนี้ทำเอาพนักงานงงเลยค่ะ
ไม่แกะก็รู้ได้ยังไง อันนี้ผมสั่งอะ ไม่ใช่ ไม่แกะรู้ได้ยังไง แล้วแล้ว แล้วพี่แล้วผม จะตีกล่องกลับไงอะ แล้วผมจะตีกล่องกลับยังไงอะพี่ คือถ้าผมถ้าแกะกล่องไปเงี้ย โอเค จะไปสิ
ตีกลับของไม่ได้เขาไม่รับตีกลับ เฮ้ย ไอ้สั่งไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าพี่ไม่สั่งพี่ก็ยกเลิกไปที่ไรพี่
ยกเลิกจะรู้ได้ยังไง ไม่แกะกล้องอะ แล้วพี่จะแล้วพี่จะแกะไงมันคือมันยกเลิกไม่ได้พี่ ถ้าพี่มันพี่พี่พี่รู้ว่าพี่ไม่ได้สั่งอะพี่
จะแกะทำไม ไม่ใช่ ผมสั่งอันอื่นแต่เช็คดูไม่ใช่ก็กลับ
เอ้า นี่มาเข้าเนื้อผมดิพี่ผมเป็นคนจ่ายเองดิ ต้องถอดเสื้อเจรจากันเลยเหรอ ร้อนขนาดนี้สิคุณชนะ ไม่ใช่อากาศร้อนนะ อารมณ์ร้อนหัวร้อนใจร้อนเนี่ยค่ะโอ้โหเห็นใจพนักงานคนนี้เหมือนกันนะ อารมณ์
ต้องโต้คารมกับคุณลุงอยู่นานแต่ลุงเองในฐานะลูกค้าก็อยากจะรู้ไงว่าที่สั่งมาเนี่ยตรงปกไหม
แกะดูแล้วมันใช่หรือเปล่าตกลงลุงบอกมันไม่ใช่แต่ปัญหาคือถ้ามันไม่ใช่
ก็เลยให้ข้อมูลนะคะจากฝ่ายพนักงานส่งพัสดุเนี่ยบอกว่าลูกค้าขอดูกล่องโดยจะแกะดูก่อน
แต่มันมีกฎกฎคือห้ามลูกค้าแกะของก่อนจ่ายเงิน
ก็คือต้องจ่ายเงินก่อนแล้วคุณจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณ

ใช่นี่แหละฮะก็ทำให้ชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาบอกว่าไม่พอใจ
แล้วก็อารมณ์โมโหแบบในคลิปนะเกี่ยวกาดเลย
ยังปลาของพัสดุใส่แล้วก็เตะรถของพนักงานอีกด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยฮะพนักงานเลยเลือกที่จะโอ้โหออกมาดีกว่า

ใช่ค่ะหลายคนเห็นใจนะคะเห็นใจพนักงานนี่แหละ
แล้วก็อีกบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้กับหลายกรณีเหมือนกัน
ผมว่านะแบบนี้เรารู้สึกว่ายังไงรู้ไหม

คือเราสั่งของไปเลือกแบบว่าจ่ายเงินปลายทาง
กฎจ่ายก่อนรับพัสดุมา
ปัญหามันเกิดคือรับของมาจ่ายเงินแล้วแต่มันไม่ใช่ของที่เราเนี่ยสั่งมาไง
มันผิดอะมันของไม่ตรงปก ปัญหาทำยังไงคนที่รับของต้องไปแจ้งความเองเหรอ
คนที่รับของหมายถึงลูกค้าที่สั่งใช่ไหม ดิฉันเคยดิฉันก็ทักแชทไปคุยกับเจ้าของร้านเลย
บอกดิฉันสั่งอย่างหนึ่งคุณส่งอีกอย่างหนึ่งมาให้ เขาก็ดีนะเขาบอกงั้นคุณเอาไปเลยเดี๋ยวเราจะจัดส่งของที่ถูกไปให้คุณ
อันนี้ก็ดีไป อันนี้เจอกรณีร้านค้าที่ดีรับผิดชอบดีแต่ถ้าหากว่าเจอมิจฉาชีพ เออล่ะ
แล้วจะทวงกับใครไม่ได้ปิดเพจไปปิดร้านไปอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกัน
ว่ามันน่าจะพอจะมีไหมตัวกลางที่จะคอยมาดูเรื่องนี้ไม่ให้มันเกิดปัญหาเรื่องการส่งของผิดหรือส่งของที่มันไม่ตรง
น่าจะหลายฝ่ายเหมือนกันนะคุณจูด้งตำรวจไซเบอร์ไหมเพราะเกี่ยวข้องกับการซื้อของออนไลน์หรือจะเป็นเกี่ยวกับพาณิชย์ไหม
การค้าพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์ต่างอะไรต่างๆ หรือมันจะมีคนกลางอย่างนี้ไหมอันนี้ผมลองคิดเป็นไอเดียดูนะ
คือเหมือนกับว่าเก็บเงินปลายทางคนส่งของแล้วก็คนรับของคนรับของเขารับมาแล้วใช่ไหม
จ่ายเงินให้กับตรงกลางก่อนแล้วเปิดดูซิว่ามันตรงไหมถ้ามันไม่ตรง ก็คนที่รับเงินตรงกลางนะก็ยังไม่ส่งเงินต่อให้กับคนส่งของ
เออจริงมันเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นอย่างนี้แหละถ้าหากว่าลูกค้าไม่พอใจเงินก้อนเนี้ย ควรจะต้องเป็นอย่างนี้ไหม
ก็จะไม่ส่งให้ไปร้านค้าใช่ไหมก็จะต้องตีกลับมาที่ลูกค้า ผมว่าตรงนี้มันน่าจะป้องกันมิจฉาชีพได้นะ
แน่คือลูกค้าต้องจ่ายให้พนักงานส่งก่อนเพราะเขามีหน้าที่ส่งคุณ
เคยช็อปหรือเปล่าพระองค์พระอ้อมให้ลูกน่ะ เคยเคยครับเคยแบบส่งผิดแล้วก็คุยกับร้านค้าแล้วก็ส่งของกลับไป
เจอคนดีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ นะแก้ไขกันหน่อยเพราะมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยจริง
จริงค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันไอ้งานบุญไม่ได้บุญหรอกโอ้โหก็เล่นว่าไปเต้นแล้วเหมือนกับว่าชนกันสุดท้ายก็มีเรื่องกระทบกระทั่ง
แล้วยังไงต่อกระทบกระทั่งในงานไม่พอเล่นมาตามยำถึงที่บ้านเลยครับ
ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน ตอนนี้เขาในบ้านแล้ว ตอนนี้เขาในในบ้านแล้ว
เออตอนนี้เขาในบ้านแล้วนะคะเขาบุกไป
หยังมันได้บ่เด็กน้อยซุมนี้ออกมาเฮ็ดออก
มาจับมันเดี๋ยวนี้ ออกมาจับมันเดี๋ยวนี้ กฎหมายเฮ็ดอย่างมันได้บ่ออกมาเลย
กฎหมายมันเฮ็ดหยังมาได้บ่ มาจับเออ
มันเดี๋ยวนี้บัตรเดี๋ยวนี้ โอ้โหกฎกฎหมายจะ ตอนนี้น่ะ
จะทำอะไรพวกนี้ได้ไหม อ้าวนี่คือ ฉุนขาดจริงจริงนะคะ
เหตุปลายทางแล้วนะครับแต่มันจะมีต้นทางยังไงซะเดี๋ยวเราค่อย
เล่าให้ฟังดูเหตุการณ์นี้กันก่อนเล่าเรียงให้ฟังแบบนี้
โพสต์ไว้แล้วระบุว่าเหตุมันเกิดที่บ้านศรีเจริญอำเภอเพล
จังหวัดอุดรธานีเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปด
พฤษภาคมที่ผ่านมาครับกลุ่มวัยรุ่นที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ย
มีทั้งมีดไม้ยาวแล้วก็มากันเป็นสิบคนบุกมารุมทำร้ายคนถึงในบ้าน
เขาบอกว่าในบ้านเนี่ยมีเด็กสองขวบอยู่ด้วยนะ ผู้หญิงก็มีอยู่ในนั้น โอ้โห
แต่ก็โดนหมดอะทั้งคว่างปลาสิ่งของเข้าไปใส่ในบ้านแบบนี้คุณชิสา
ส่วนกลุ่มคู่กรณีเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายเขาบอกเป็นคู่กรณีของวัยรุ่น
มีร่องรอยฟกช้ำตามแขนขาลำตัวและที่ศีรษะด้วย
เนี่ยค่ะไปสอบถามภรรยาของผู้บาดเจ็บคือนางสำรอง
เธอบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
มีขบวนแห่งานบุญบ้างไฟของหมู่บ้านเธอก็ถ่ายคลิปอยู่อะค่ะ
สักพักสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคล้ายสามีของเธอเนี่ยนะ
ไปเต้นไปฟ้อนตามขบวน
สักพักเกิดเป็นเหตุชนละมุนขึ้นมาค่ะ
พอวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าอ้าวนี่มันสามีเธอถูกทำร้าย
อันนี้งานบุญนะ เอ้ยมันก็ดูแบบไม่ได้มีอะไรนะ อะดูค่ะ
ก็ถือป้ายเดินขบวนมา สวยงามคนเขาก็ดูก็รื่นเริง
แต่สักพักพอไปดูเอาเห็นเป็นสามีไม่ใช่แค่นั้นนะคุณชนะคุณจูด้ง
มีหลานชายอีกคนนึงก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
เห็นแบบนี้เธอเลยรีบไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
แต่ว่าตัวสามีผู้บาดเจ็บบอกไม่เอาเรื่องนะคะ

พอตกเย็นนะฮะเขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มา สองถึงสาม คันนะครับ

แล้วก็พูดว่าจะเล่นงานสามีเธอนะฮะ
โดยมีวัยรุ่นท่านหนึ่งชื่อว่านายบอม
ในบอมพูดจ๋าไม่ดีเธอเลยด่ากลับไป
แล้วก็ตบปากในบอมไปหนึ่งทีครับ เอาไปตีปากเขาด้วย
หลังจากนั้นครับช่วงหกโมงเย็นวัยรุ่นกว่าสิบคนครับ
เสร็จแล้วมายิงครับใช้ปืนไทยประดิษฐ์นะฮะยิงใส่บ้านครับ
แล้วก็ปลาขวดเบียร์ด้วยนะฮะ
นั่นคือข้อมูลจากฝั่งหนึ่งก็คือข้อมูลของฝั่งคนเจ็บ
ไปถามวัยรุ่นบ้าง ใครนะที่พามานายบ อมใช่ไหม ไปคุยกับบอมเลย อืม ในบอมใช่ฮะ
บอมจะบอกแบบนี้บอมจะบอกว่าสำรองพูดไม่จริงฟังบอมฟังบอม
สามีของนางสำรองน่ะเต้นไปชนกับนายเปรม

แล้วก็ยังเป็นคนเปิดฉากต่อยก่อน
นี่บอมบอกแบบนี้ ส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้นน่ะ
ตัวเขาบอมนะนะขับขี่รถจักรยาน
ไปที่บ้านของนางสำรองครับไม่ได้ไปหาเรื่องนะ ไปทำอะไรฮะ
บอมจะไปเจรจา ไม่รู้เจรจาอีท่าไหนโดนนางสำรองด่ากลับมา แต่
แถมโดนตบปากนี่บอมโดนตบปากมานะ
แล้วตัวเขาก็ไม่ได้ยอมมาสิ
ก็เลยไปตามเพื่อนบอกเพื่อนบอมโดนตบปาก
ก็เลยกลับไปหานางสำรองอีกรอบนึงอะครับ

เหตุทำร้ายกันในขบวนแห่นะครับมีการลงบันทึกประจำวันแล้ว

ใช่แต่ต้องเล่าอย่างนี้คุณผู้ชม
เหตุต่อเนื่องที่กลุ่มวัยรุ่นยกพวกไปข่มขู่ปลาขวดใส่บ้านเนี่ย

ต้องเป็นการประสานระหว่างทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ให้เรียกตัวกลุ่มวัยรุ่นมาคุยกัน
โดยจะเจรจากันที่โรงพักวันนี้แหละค่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็มองว่านี่เป็นปัญหาความขัดแย้ง
และความเข้าใจผิดกันของคนในหมู่บ้าน
อยากให้คุยกันก่อนนะพูดคุยตกลงกัน
ทำความเข้าใจรวมถึงขอโทษขอโพยกัน

ก็คิดว่านะเป็นคนที่รู้จักกันทั้งนั้น

แล้วถ้าไม่เคลียร์กันเอาจริงมันมองหน้ากันไม่ติด

เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องกลับมาอีก

ผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางจะสติไม่ดี

เจ้าของร้านหนกก็ไม่ให้มันของซื้อของขายใช่ไหมล่ะ

โอ้โห โมโหแล้วมั้งไม่รู้ทำไงล่ะ

แล้วบอกว่าขอเถอะเสื้อตัวนี้จะเอาไปให้สามี

ตัวไม่ได้เลย แล้วทุนน่ะ ของซื้อของขายมาขอแบบนี้ไม่ได้ เสื้อหนูขาด ขอเสื้อสักตัวหนึ่งค่ะ เอา แล้วจีบทำไมอะ บัญชีมันเบอร์ ไปเลยไป ไป เบนซ์โทรหาตำรวจดิ เสื้อหนูขาด หนูขอ ได้ไหมคะ
มีกล้องนะมาจีบแบบนี้นะ

ไปไปไปแม็กก็ไม่ใส่ ไม่ได้ หนูขอให้ผัวหนูสักอย่าง
ตัวดิเป็น หนูกล้าขอทำไมไม่กล้า หนูกล้าขอของซื้อของขาย

ไม่ได้ไม่ได้ของซื้อของขาย

ต้องกลับขออภัยดิฉันพยายามให้สนุกสนานไป
เดินเข้ามาในร้านแล้วพูดว่าขอเสื้อตัวหนึ่ง
ตัวเจ้าของร้านบอกให้ไม่ได้หรอกของซื้อของขายน้องเอ้ย
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยังบอกประมาณว่าอ้อนวอน
เอาไปให้ผัวเอาไปให้สามีค่ะ
ตัวเจ้าของร้านก็ยืนยันมันให้ไม่ได้
แล้วมันจะได้กำไรจากไหนแล้วถ้าให้ไป
แล้วไม่รู้คุยกันอีท่าไหนผู้หญิงคนนี้ที่ท่าทางสติไม่ดี

เพราะว่าอย่างที่ว่าแหละมันของซื้อของขาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณถนนราชอุทิศนะอำเภอ
หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนอะเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เธอคือนางสาวพนัชกรสุนห้วนอายุยี่สิบสี่ปีอืม
ก็นำหลักฐานต่างมาให้ดูแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา
ครับนะคะอ่าแต่พอเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นทำไงต่อ
นี่ร้านก็ปิดเร็วเลยใช่ไหมจูด้ง
เร็วเลยเพราะว่ากลัวเนี่ยจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วก็ปิดกล้องเพิ่มด้วยนะฮะ
แล้วก็ปิดปิดประตูอัตโนมัติด้วยเผื่อใครเข้ามาแบบอย่างนี้อีกอะนะ
ใช่ค่ะก็ยังถือว่าดีที่เธอมาตัวเปล่า

เขามีเสื้อผ้าหลายแบรนด์จริงเลยนะ

ผู้หญิงคนนี้เขาเลยอยากได้ของ

แต่ไม่ต้องถอดนะ

ถ้าเหงาจับเผามาหงายแล้วคุณผู้ชมจะหายเหงา

เดี๋ยวผมพาไปดูช่วงนี้ครับกับช่วง

กิจยิ้มแรกครับคุณผู้ชมครับพาไปดู
ป้ายหาเสียงแต่ไม่ได้หาเสียงเลือกตั้งนะ
หาเสียงรับปริญญาจะเป็นยังไงไปดูครับ
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ?
เดี๋ยวกาเลขหกนี่ไม่ใช่เลือกตั้งนะฮะ

กว่าจะเรียนจบนะครับนี่มาเป็นป้ายเลยนะ
แถมข้อความในป้ายนี้มีหลากหลายเลยนะดู

ค่าเทอมหนึ่งแสนขอ แม่แสนห้า เอ้ย นี่ โอ้

อย่าไปเก่าหาเขานะ
ล้อเล่นนะฮะหยอก
เรียนจบนะฮะอยากได้เบ้นงงมาก
คลิปนี้นะมีคนเข้ามาชมกว่า สาม ล้านคน
แล้วก็อีกข้อความหนึ่งนี่เขาบอกว่าอะไรนะ
อ่านหนังสือหนึ่งรอบยังไม่เคยจำ
เจอหน้าเธอหนึ่งครั้งจำไม่ลืม

อ๋อสิบรอบ เออ อ่านสิบรอบมาไม่ จำ
แต่ไอเดียดีนะผมว่าเวลาเขาจบปริญญากัน

ในการที่จะแบบว่าถ่ายลงในเฟซบ้างอะไรบ้าง
คือมันเหมือนกับเป็นการว่าทำเพื่อไม่ให้ลืมในวันนั้น
ถ้าย้อนไปสมัยที่ที่ฉันรับปริญญาสมัยนั้นจะมีทะเบียน
ครับทะเบียนป้ายแดงจบ
สองห้าสี่เก้า เนี่ย หรือบางทีเป็นสายสะพายอย่างเงี้ยเออ congratulation อะไรแบบนั้น เออ ก็จะได้รู้ว่าปีจบ
ของเล่นกิมมิกเขาจะมีเยอะถูกไหมรุ่นคุณน่ะ
เนี่ยกำลังนึกอยู่ มันนานมากมันนานจนลืมไปแล้ว นานมาก งั้นเอาไว้คิดทีหลัง
ตาลอยเลยนะ แหมคุณผู้ชมครับไปสกิดยิ้มที่สองครับ

คุณชนะใจกล้าหรือเปล่า ต้องเตรียมไว้ก่อน ต้องเตรียมไว้ก่อน ยังไง
ต้องเตรียมแบบนี้ครับเพราะว่าเจอภรรยามาตามกลับบ้านครับ
กำลังม่วนเลยอะดูสิฮะ

ใช่ครับเนี่ยดูแล้วโอ้โหเมียคงหึงผัวมากเลยนะ
กำลังม่วนอยู่บนเวทีเลยนะครับ
หางเครื่องก็สวยเมียคงทนไม่ไหวครับ
เพราะผัวน่ะหล่อขนาดนี้
ใครจะไปทนอะดูโอ้โห
แต่ดีนะที่เขาไม่สวนภรรยานะ
ยังไงเราก็ต้องเกรงใจเมีย ใช่ฮะ นี่ถือว่า

ก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว ครับ คุณผู้ชมครับ
เหมือนคนเป็นโรคชักกระตุกเลย โอ้โหตายแล้วเสียหลักเลย
เด็กทำอะไรก็น่ารักไงคุณเอ็นดูหนูน้อย แต่เพลงนี้ฮิตจริง

คุณชนะเขาร้องเช้าสายบ่ายเย็นนะเดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวก็ไปวอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะไรครับเนี่ย ดิฉันอยากให้คุณมีความสุข
คุณผู้ชมครับจะบอกแบบนี้ว่าไม่อยากให้พลาด
เพราะพรุ่งนี้นะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะลงสนาม
และไทยรัฐทีวีของเราก็ทำการถ่ายทอดสดครับ
เกมนัดกระชับมิตรนะครับคุณผู้ชมครับ
วันพรุ่งนี้ย้ำกันตรงนี้ว่าไทยเจอกับบาเรนนะครับ
จะเริ่มเข้าสัญญาณก็สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ใช่แล้วค่ะติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้นะคะ
เอาล่ะบอกเลยว่านี่คือวาระแห่งชาติ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาค่ะคุณผู้ชมช่วงสุดท้ายแล้วนะคะพลาดไม่ได้เลย
เครียดนะบางทีเครียดคนมีคู่นะเวลาเขาต้องตอบคำถามบางคำถามที่ว่า
หาคำตอบได้ยากจริงคุณจะเลือกซ้ายหรือขวากับคำตอบแบบนี้ครับ
ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน คือคำตอบอะมันมีสองทางจูด้ง

แต่ไอ้คำถามเนี่ยพอถามปั๊บเนี่ยเราเราอึดอัดที่จะตอบจริงคุณเป็นอย่างนี้ไหม

นี่บอกเลยว่าตอบผิดเฝ้าท่านยมได้เลยนะฮะ ใช่
เขาบอกว่าห้ามล้อความอ้วนของผู้หญิง จริง
มันเป็นเรื่องที่ห้ามพูด ต้องตอบว่าดีเสมอนะคะ ใช่
ถามว่าอ้วนไหมต้องบอกว่าไม่อ้วนแม้ความจริงจะอ้วนแค่ไหนก็ตาม

เอางี้แล้วกันนะอ้วนไม่อ้วนยังไงก็รักยังไงก็สวยอยู่แล้วคือในสายตาเราเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหนยังไงก็รัก
เหรอแต่เมื่อกี้ดิฉันว่าคุณไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ คุณทำไมแบบพลิกพลิกปุ๊บปับได้รวดเร็วเลยอะ
เนี่ยคุณพูดอย่างนี้คนดูเขาจะไม่เชื่อถือผม

ใช่ครับลาไปด้วยคลิปหมาน้อยปะทะน้องช้างครับ
ครับรายการข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ ไอ้หาเรื่องผิดตัวแล้วไอ้เต๋าเฮ้ยโอ้โหเต๋าสู้ยิบตาครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้สองตัวนี้มันมาทวงเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สองตัวนี้มันมาทวงสระน้ำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแบบบาดได้บัวเออ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์